เอาผ่านจากเรื่องสุนัขไปมาดูเรื่องของคนนั่งกินอาหารริมทาง
ผมคนหนึ่งก็ชอบนั่งกินอาหารตามร้านริมทางเหมือนกัน
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้รถเก๋งเสียหลัก

คนหนีตายกันกระเจิดกระเจิงเลยคุณผู้ชม
คนขับออกจากตัวรถได้ปั๊บถอดเสื้อทิ้ง
แล้วช่วงชุลมุนนั่นแหละมันหนีเลยฮะ

ดูอีกทีดูทันไหม โอ้โห
พุ่งเข้ามาชนเร็วแรงจริงครับคุณผู้ชมฮะ
นี่เด็กน้อยวิ่งนั่งชิงช้าอยู่หนีเลย
กล้องวงจรปิดบันทึกจะเห็นรถเก๋งสีแดงนะครับ

ตะบนนายงเหนืออำเภอนายงจังหวัดตรังครับ
จากนั้นรถเก๋งอีกคันก็ขับมาด้วยความเร็วเสียหลัก

เหินข้ามทางเท้าฉลับไปชนต้นไม้ใหญ่
จนเปลือกไม้หลุดล่อนเป็นแถบอะ

แล้วพุ่งไปชนซุ้มขายเบอร์เกอร์ซุ้มขายน้ำ
แล้วก็รถซาเล้งที่หน้าร้านสเต็กครับ
รวมถึงเสาป้ายทางหลวงหักเป็นสองท่อน
โอ้รถเก๋งคันต้นเหตุเนี่ย

พบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนครับ
คือพนักงานที่อยู่ซุ้มขายน้ำกับลูกชายได้รับบาดเจ็บที่เข่า
เพราะว่าโดนเศษอะไหล่รถมันกระเด็นใส่ครับ
ลูกชายของเจ้าของร้านสเต็กสี่ขวบเท่านั้นเองที่นั่งเล่นชิงช้าอยู่

โอ้ตกใจขวัญเสียร้องจ้าวิ่งไปเลยฮะ
นางสาวนิสารัฐหยูจีน

กับลูกชายนั่งอยู่ที่ร้านหน้าร้านนะครับ
เห็นแล้วรถเก๋งลอยเหินข้ามมาพุ่งข้าม
ร้านแฮมเบอร์เกอร์มามาชนร้านของเธอ
แล้วก็ร้านขายน้ำเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
ลูกค้าที่นั่งกินอาหารอยู่ตกใจต้องหนีตายกันก่อน

เจ้าของรถเก๋งที่ได้รับความเสียหายเล่าบอกว่า

ยังไม่ทันเข้าไปในร้านเลยนะฮะเกิดเหตุซะก่อนครับ
เกิดอุบัติเหตุก็มีเสียงดังแล้วก็รถชนแล้วก็มันก็ ไปมาแบบนี้เลยครับแล้วก็
ไม่ไม่รู้ไปไหนน่าจะเร็วมากครับเพราะว่าได้ยินเสียงแบบดังมากครับยิ่งไปเห็นสภาพรถก็ยิ่งยิ่งตกใจมากเหมือนกันแล้วก็